มิถุนายนกัญชาไม่ผิดแล้ว

แต่มีคำถามหนึ่งนะอยากจะบอกกับทุกท่านเหมือนกัน

หลายคนที่ตอนนี้ไปลงทุนเกี่ยวกับกัญชาตั้งใจดีนะฮะ

เราปลูกไว้ใช้เองไว้เป็นผงชูรสไว้เป็นอะไรนะ

เป็นใบชาอย่างเงี้ยอืม

แต่ทั้งหมดขอเตือนคุณอย่างเป็นทางการว่า
กัญชา มันรากของเขาอะ

จากจากเคมีได้หมดเหมือนกันนะ
เหมือนกันอ๋อสองสองคมสองคม
ถูก แล้วก็คุณคิดว่าการไอสกัดกัญชาที่เขาใช้ทางการแพทย์อะเขาสกัดแบบ modern นะ ซึมซับหมด
เคเราดูอันนี้ เขาเชื่อเลยว่าถ้าสมมุติวันที่เก้ามิถุนายนเนี่ย
ทางรัฐบาลควรจะฟังด้วยนะฮะอันนี้จริงแล้ว

เชื่อไหมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเจ๊งหมด

คำถามง่ายว่าวันนี้ หนูไปขายไข่ลูก ไม่มีตลาด ขาย
ได้มาตรฐานตามที่สากลเขายอมรับไหม

ผู้ซื้อเขาต้องการคุณได้มาตรฐานพอไหม
มันไม่ใช่ยางพารานะที่กรีดได้ตลอด

ไอ้การสกัดลืมไปได้เลยเพราะว่าการแพทย์ทั่วโลกจริงจริงอะ
ใช้แค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญเนี่ย
อันดับต้นต้นของประเทศไทยอะค่ะหรือคนรวยอะ
เขาก็ปลูกไปก่อนแล้วไหม ปลูกเยอะด้วยเออเขาเขา
ถูกต้องไหม อีกไม่นานเขาบอกเลยฮะ ทุกวันนี้กัญชา ใช่
ถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้กันต่อไปนะ จะเหลือกิโลละไม่ถึงพัน
ก็เป็นตามกลไกของตลาดอันไหนถ้ามีดีมาซัพพลายเยอะมันก็ต้องถูกไปธรรมดาถูกไหม
คือมีคนเคยพูดมิ้นฟังว่าจริงแล้วว่าไอ้เรื่องกัญชาเสรีเนี่ยเปิดเอาไว้เพื่อเป็นการเปิดทางเรื่องการท่องเที่ยว
เพราะว่าถ้าพูดถึงในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกใช่ป่ะคะ Southeast Asia
บ้านเราคือประเทศเดียวและประเทศแรกที่ปลดล็อกกัญชา
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวฝั่งยุโรปที่เขาปลดล็อกกันมานานแล้วเขามีวันกัญชาโลกกันด้วยเนี่ย
เขาก็มาได้อย่างแบบ มันก็เป็นหนึ่งใน จุดหมาย แต่เรายังไม่ให้ entertain แต่ขอเตือนอย่าเหอปลูกกัญชาเพราะแค่มันจะปลดล็อก
เอาแค่พอตัวเพราะกันเราหมดตัว
เพราะบางคนปลูกหวังรวยใช่ไหม
เอาเอาแค่พอตัวลูกเพราะกันเราหมดตัว
คือก็คือทำเกินไปทำเป็นอุตสาหกรรมก็หมดตัวไง
แต่ถ้าเกิดปลูกไว้หลังบ้านถูกไหมแม่ใส่อาหาร เป็นกระใส น่ารัก

อย่างนะถ้าปลูกอะวันนี้คุณต้องไปดูอีกตัวผู้ตัวเมีย
เอาดอกมันทำอะไรสกัดตรงไหนอีกนะ

เราก็เข้าใจชาวไล่ชาวสวนเนอะอันไหนที่ดูเป็นรูทางที่จะทำมา
เงินหายากอยู่แล้วเอาแค่พอตัว
สิ่งไหนที่มันทำเงินให้เราอย่าระวังหมดตัว
เพราะวันหนึ่งอย่าทำกัญชาให้ราคาเท่ากับใบกะเพรา

อันนี้คือถ้าสมมุติจะให้ฉันพูดฉันก็จะพูดตรง

เพราะพี่มดแบบพูดเรื่องนี้มานานมากแล้วอะ

นึกออกป่ะโรงเรือนหนึ่งเกือบสามล้าน อือหืออ๋อแต่ว่าถ้าพี่ทำเป็นแบบ
ก็คือมาประเมินทั้ง พื้นที่เท่าไหร่คะ ก็ไม่นิดหน่อย
ขนาดแบบถ้าสมมุติเราจะเอาแบบว่าที่เขาซื้อเราไปไปไป
ทำยาได้ที่มีคนซื้อจริงจริงอะเราคิดดูว่าอันนั้นเขายังไม่ให้
โดนดินเลยใช่เออจริงเพราะมันพิถีพิถันกว่าที่เราคิดเนาะ
ไม่ใช่แค่แบบปลูกหลังบ้านแล้วมันก็ พี่ยังก็บอกเออฟังแล้วปุ๊บก็เลยคิดว่า
เออจริงเหรอวะเออไอ้คนที่เขามาปลูกปลูก
เนี่ยที่เคยโดนคดีกัญชามาก่อนค่ะมีกัญชา

เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทห้าเนี่ย

มิถุนายนนี้ส่งผลให้การผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายเสพ
หรือมีไว้ในครอบครองกัญชาซึ่งพืชกัญชาเนี่ยจะไม่มีความผิดอีกต่อไป
ให้ผู้ที่ได้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด
อันนี้ออกมาขอให้ลดน้ำบนด่วนเลยนะ

โดยคดีเนี่ยคดีความที่ต้องออกมามาปล่อยเนี่ย
จะมีคำสั่งวันที่เก้ามิถุนายน
เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ต้องขังฮะ
ให้ได้รับประโยชน์ทางกฎหมายมากที่สุด

ดำเนินการจัดส่งคำร้องของผู้ต้องขัง
กระทำความผิดเกี่ยวกับพืชกัญชา

ไปยังสารออกหมายจับแล้วก็จำคุกแก่ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
สำหรับผู้ต้องขังที่กระทำความผิดเฉพาะคดีพืชกัญชา

ไม่ได้ยาบ้าคุณยังต้องอยู่ต่อ

ให้ตรวจสอบแล้วก็จะส่งรายชื่อไปที่ศาล
เพื่อปล่อยออกหมายปล่อยตัวโดยเร็วที่สุด

คนที่มีความผิดเกี่ยวกับกัญชาเนี่ย
ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมราชธรรม
มีทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยสาม คน
แล้วก็อยู่ในระหว่างพิจารณาคดีอีกแปดร้อยแปดสิบสี่คน

เอาเป็นว่าตอนนี้ที่ต้องเตือนก็คือ

ไม่หมื่นเขาบอกว่าทั้งสิ้นสี่พันเอ็ดแล้วก็แยกเป็นสอง

แล้วก็พิจารณาคดีอีกอยู่ด้วยก็คือ
แต่ก็ให้ระวังมิจฉาชีพเผื่อบางคนวิ่งมาหาครอบครัว
ว่าอุ๊ยเนี่ยตอนนี้เขาก็จะปลดล็อกกัญชาแล้วเนี่ยฉันวิ่งให้ได้

ยื่นทุกอย่างผ่านราชธรรมราชธรรมนี่แหละจะเป็นคนช่วยเอง
ไม่ต้องไปหลงเชื่อคนนอกคนอื่นที่เขาจะมาหลอกเงิน
ใช่เนาะเผื่อเขาไปหวังว่าให้ช่วยอย่างนี้ ใช่ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา